สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

วจแต่คนไม่กล้าฝ่าฝืนกฎจราจร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

แล้ว เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะ

ยังไง หางแถวสะ

เพราะตำรวจ

หมาย บ่นเหมือนประชาชนคนไทย

จรติดขัดโดย